เป็นเรื่องที่จะต้องไปสู้ชีวิตกันต่อ

แล้วมันสู้ยังไงนะไปดูกันหน่อยครับ
ตลอดข่าววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูเหล่ากล้วยแปลก
และไม่ได้แปลกอย่างเดียวแถมสู้ชีวิตอีกด้วย
กล้วยแปลกที่พูดถึงเป็นยังไง

เริ่มกันที่กล้วยพนมมือสุดแปลกหายาก

แต่ว่า ลำต้นหักไปแล้วนะครับ
มันคือกล้วยอะไรครับใครรู้ช่วยบอกทีนะครับ
สวยมากเลยถ้าสุกแล้วผมว่าน่าจะสวยกว่านี้นะ
แต่ผม search ในเน็ตเห็นเขาว่าเป็นกล้วยไอ้ พนมมือ
กล้วยที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คล้ายกับมือคน
กำลังทำท่าพนมมืออยู่
ซึ่งกล้วยชนิดนี้เจ้าของคลิปได้ไปพบเห็นที่ค่ายทหาร
ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
ซึ่งขึ้นตรงกับแนวป่าหลังกรมนั่นเอง
โดยกล้วยต้นนี้มีลักษณะผลต่างจากกล้วยทั่วไป
ซึ่งกล้วยทั่วไปหวีหนึ่งจะออกผลกล้วยขึ้นห่างกัน
จนสามารถเด็ดเป็นลูกได้
แต่กล้วยชนิดนี้หวีขึ้นติดประกบกัน
จนคล้ายกับคนพนมมืออยู่
แถมผลของมันยังอยู่ชิดกันด้วย

เราไปค้นข้อมูลแล้วก็พบว่ากล้วยชนิดนี้
มีชื่อว่ากล้วยพนมมือเป็นกล้วยพันหายาก
คนโบราณเชื่อว่ากล้วยต้นนี้หากไปขึ้นบ้านใคร
ก็จะนำโชคลาภมาให้ด้วย
แต่น่าเสียดายเจ้าของคลิปเพิ่งเห็นนะตี
แถมยังอยู่ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ในกรมทหาร
จึงไม่สามารถออกมาขอโชคได้
ต่อกันที่กล้วยแปลกออกช่อดอกสิบเจ็ดช่อ
กล้วยต้นนี้จะเรียกว่าเป็นกล้วยสู้ชีวิตก็ว่าได้
เป็นกล้วยน้ำว้าที่ปลูกไว้ที่บ้านเลขที่ยี่สิบเก้าหมู่สิบเจ็ด
บ้านรุ่งอรุณอำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชศรีมา
คุณเสวยสงนอกเจ้าของบ้านเขาว่า
ได้ตัดต้นกล้วยต้นนี้ไปรอบนึง
เพราะเห็นว่าลำต้นมันจะล้ม
กระทั่งตัวเขาจัดงานขึ้นบ้านใหม่

และสังเกตว่ามีช่อดอกโผล่ออกมาจากต้นกล้วย
ที่ถูกตัดจนเหี่ยวเฉาเป็นสีน้ำตาล
นับไปนับมาเอ้าเหอะนับช่อดอกได้ทั้งหมดสิบเจ็ดช่อ
และบางช่อก็ออกลูกเล็กให้เห็นด้วย
ชาวบ้านพากันทึ่งในความสู้ชีวิตของต้นกล้วยต้นนี้
จึงพากันมาขอโชคลาภและนำไปเสี่ยงโชคกันตามความเชื่อ